คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องการลักพาตัวสุนัข
หมูหยองวิ่งเล่นอยู่ในบ้านดีปรากฏว่า
มีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน
แล้วก็ถุงพลาสติกคุมตัวเจ้าหมูหยอง
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้เดี๋ยวดูนะฮะ
จังหวะเหล่านี้แหละครับนี่คือคนที่มาลักพาตัวไปแล้ว

ครับเดินอุ้มสุนัขหรือเจ้าหมูหยอง
โดยใช้ถุงพลาสติกคุมหัวสุนัขเอาไว้
ก่อนจะเดินข้ามถนนไปขึ้นรถกระบะคันหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ที่บ้านในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาที่ชนบุรี
ก็เป็นบ้านของนางสาวปียพรพลเซน

แล้วก็ทั้งคุณยายแล้วก็คุณปียพรเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุก็ปล่อยเจ้าหมูหยองวิ่งเล่นตามปกติอยู่หน้าบ้าน
ทุกวันเขาก็วิ่งเล่นกันอยู่แล้วนะฮะ
ก่อนจะมีชาวบ้านใกล้เคียงสังเกตเห็นชายคนหนึ่ง
แต่งตัวคล้ายช่างติดตั้งสัญญาณเคเบิ้ล
แล้วก็อุ้มสุนัขโดยใช้ถุงปิดคลุมตัวสุนัข
แล้วก็เดินข้ามถนนไปขึ้นรถกระบะก่อนจะขับหลบหนีไป
เจ้าของสุนัขเจ้าของเจ้าหมูหยองคือคุณปียพร

คนในครอบครัวรักเจ้าหมูหยองเหมือนลูกเลยนะ
และไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับครอบครัว
และยังสงสัยอยู่ว่าโอ้โหมันมีการลักพาตัวเจ้าหมูหยองไปด้วยเหรอฮะ
ขณะที่พ่อค้าขนมหวานผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งนะฮะ

ก็คิดว่ามาตามสุนัขที่อาจจะวิ่งหลุดลงมาจากรถ
คือนึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของสุนัข
แล้วสุนัขหลุดออกมาจากรถก็เลย

ไม่ได้สงสัยอะไรเลยตอนนั้นนะครับ

เป็นสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเพศผู้

ก็แจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ย้ำเบอร์ไว้นะฮะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า หก ถึงแปด

เพราะว่าเจ้าของเขาเป็นห่วงเจ้าหมูหยอง

ทั้งยายทั้งหลานเลยนะคะ